คุณทำให้คนโทรหาฉัน ไม่เซลมีแต่คนโทรหาฉัน ขอเซลฟี่กับนางก่อนไหม
นี้มาโอ้โห บอกว่าดูสิเนี่ยดูแม่นมากดูอะไรมากอยากดูด้วยขอเบอร์หน่อย นี่นี่คุยอะไรกันเนี่ย
หมายถึงถึงขนาดพวกโลกออนไลน์บอกมันจะแม่นอะไรปานนั้น
คือคุณเนี่ยคุณดูดวงของน้องแพทไว้
เราดูตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้โหเราจำไม่ได้
เฉพาะเมื่อคืนนี้แม่ดูตัวเองถือโทรศัพท์มือถือ happy มาก

เพราะพระเอกในวงการบันเทิงนำทีมจำได้เลยคนแรกที่โทรหาคือปั้นจัน

พาไปดูดวงกับหมอลักษณ์หน่อยสิ
นี่คือคำตอบที่ทุกคนโทรมาหมด
บอกจริงไม่รู้เลยเพราะดูแต่พระอย่างเดียวเลย

ว่าในวันที่เรานั่งดูดวงวันนั้นน้องแพทย์เนี่ยคือก่อนที่จะเกิดเรื่อง

ก่อนที่เขาจะแต่งงานมีงานแต่งงาน

ตอนนั้นคือเขามีกระแสคู่จิ้นกับโต โน่โตโน่เออมันนานมากคุณผู้ชมขาแต่ทีเนี้ยอะณวันนี้เออใช่
กระแสเป็นอย่างนี้เราไปดู วี ที อาร์ ดีกว่าเนาะ จะได้แต่งงานไหมฮะ เออ เอาอย่างนี้นะ แต่งหรือไม่แต่งไม่รู้ล่ะแต่ประเด็นสำคัญคือหลังจากวันที่เจ็ดสิงหานี้เป็นต้นไป
ไม่เกินแปดเดือนแพทย์จะต้องได้เจอคนคนนั้น

นับตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาคมปีนี้

หลังจากนั้นหนึ่งปีมีโอกาสแต่งงาน
หรือเป็นไปในลักษณะอย่างไรอย่างหนึ่งก็ได้

อาจารย์บอกว่า หลังจากเจ็ดสิงหาไปแปดเดือน

อาจารย์มาดูอีกมุมหนึ่ง

ถ้าดาวเสาดวงนี้ยกเล็งชะตาใคร
รอบสามสิบปีจะมีครั้งหนึ่งและอยู่สอง
ปีครึ่งมันคือช่วงดวงแตกมันแปลว่าไอ้ตัดที่มันเจอและตัดสินใจ
นั่นน่ะมันอาจจะผิดพลาดเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเหตุมีอะไรที่เกิดขึ้นให้แพทย์ระมัดระวัง
ระมัดระวังการตั้งครรภ์ก่อน ก่อนที่จะได้แต่งงานหรือก่อนที่จะได้ถึงเวลาอันควร
เดี๋ยวนั้นจะอันจะนำไปสู่ในสิ่งอื่นไม่ใช่ว่าแต่งแล้วอ้าวอาจารย์ทำไมไม่ดูว่า หนูจะอยู่รอดไหมจากนั้นใช่ไหม
บางทีมันจะมีเหตุอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ดูว่า ปีสองพันร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ดไปถึงหกสิบสองอีกครึ่งปีคือสองปีครึ่ง
นับตั้งแต่ปีสองร้อยหกสิบแพทย์ต้องถึงจะมีใครก็ขอให้อดทนเรียนรู้ระมัดระวังอย่าเพิ่งลงเอยในนิติกรรมแห่งความรักที่จะมีต่อกัน
ยังไม่แนะนำแต่งงานขอให้เลยปีสองพันหกสิบสองไปก่อนเพราะดาวเสามันยังเล็งดวงชะตา
เร็วไปนะเจ็ดเดือนไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ฟูเลยนะโอ้ตายแล้วฉันจะต้อง
เราจะดูเฉพาะโอกาสในมุมที่ดีอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูอีกมุมหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผ่านจากปีสองร้อยหกสิบไปสองปีครึ่งแล้วตรงนั้นแพทย์ก็อายุประมาณสามสิบ นิด
นิดสามสิบ นั่นแหละเป็นจุดที่เปลี่ยน ดีๆและมั่นคงและมันก็ไม่สาย สามสิบสองย่างสามสิบสาม เออค่อยมีผัว
แพทย์อยากมีน้องตอนสามสิบสี่ สามสิบ ห้าคือคิดว่าจะมีน้องแต่ยังหาพ่อพันธุ์ไม่ได้เลย อืม
เดี๋ยวก็ได้นี่ไงอีก ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ในวันนั้นที่เราอัดรายการกันเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนปีที่แล้ว
จำได้ว่าคุณรู้ว่าอีกแปดเดือนจะต้องได้แต่งงาน
แพทย์ก็แต่งในช่วงนั้น แล้วก็แต่ตอนนั้นแต่งแบบมีน้องแล้ว
มีลูกจริงแต่สิ่งหนึ่งที่คุณบอกว่าดวงแตก
คำว่าดวงแตกเนี่ยนะฮะบางคนบอกเฮ้ย
ถ้าคุณจะดูแม่นขนาดนั้นว่าแต่งงานไปแล้วจะมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้
ที่คุณเห็นต่อหน้าที่ออกอากาศนั้นเป็นแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นนะฮะ
เพราะว่ามีบางสิ่งที่แม่หมอแหม่มบอกว่าอย่าพูดเลย
ดวงแตก สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพัน
มันเป็นเฉพาะดวงเขาหรือว่าดวงคนอื่นด้วย
มันเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในราศี มิถุน
เพราะเดี๋ยวดาวเสามันจะยกเล็งคือดาวเสาเนี่ย
เล็งชะตาใครเนี่ยถือว่าเป็นดวงแตก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นรอยต่อที่มันจะสับเปลี่ยนดาวอย่างนี้น่ากลัว
เพราะหนึ่งธันวาคมปีหกสิบดาวเสาร์ยกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูมันเล็งคนเกิดราศีมิถุน
คำว่าดวงแตกหมายถึงอะไรบ้างต้องระวังอะไรบ้าง
ระวังหุ้นส่วน ระวังความรักครอบครัว

มันมีเกณฑ์เลิกจบจากแล้วมันมีสภาวะอย่างนี้นะ
จบจากที่แบบไม่มีเหตุผลเลยนะ
แบบเป็นไปแบบเบื่อกันเองจบเลิก
หรือเลิกแบบมีเรื่องมีเรื่องมาจากคู่ของเรา
คู่ของคนเกิดราศีมิถุนนะ
ก็ได้คำตอบของลูกมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้วันนี้แขกรับเชิญของเราก็มีเหตุเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นเหตุของกระแสที่หลาย ๆ คนกำลังบอกว่าเป็นมือที่สาม
ล่าสุดโดนชาวโซเชียลถล่มเพราะไปกินข้าวกับพระเอกไม้เลื้อย ชาคริตแย้มนาม อืม
เป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะโบวี่อัฐมา
หวัดดีลูกหวัดดีค่ะหวัดดี
เห็นไหมเห็นไหมคนนี้คนนี้
สรุปไปดินเนอร์กับชาคริตจริงไหม ไม่ได้ไ
ไม่อร่อยเลยใช่ไหม กินอะไรบ้างโต๊ะวันนั้น เออไม่ลง ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปจริง

ก็มีบ้างอะไรบ้างมีคนคุยบ้างงี้

แล้วเครียดไหมที่เป็นข่าวเนี่ยเครียดไหม
จริงก็ไม่ค่อยเครียดค่ะเพราะว่านี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นข่าวกับพี่ชาคริตอะ
คือเคยมีข่าวแล้วรอบนั้นก็ไม่จริง มันก็เลยเฉยๆ
แต่ว่ามันกลายเป็นเหมือนประมาณว่าคนส่วนใหญ่จะเชื่อ
คือคือคนจะสมมติว่าแบบโบออกมา ตอนนั้นออกมาไลฟ์แก้ข่าวแล้วอย่างเงี้ย
คือคนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไม่เชื่อคิดว่าโกหก
คอมเมนต์เป็นพันคอมเมนต์คิดว่าโบโกหก

แบบทำไมตาลอกแรกไม่ไม่สบตากล้องโกหกพูดไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ล่มด้วยเน็ตล่มด้วยใช่ไหม มีเน็ตล่มเน็ตล่มด้วย อะไรก็ไม่รู้ใช่

สรุปก็คือโบไม่ได้โกหกก็คือที่มันไม่ได้ไปกินข้าวด้วยกันจริง
จริง ๆ แล้วเขาบอกว่าไม่มีเหตุมันไม่เกิดขึ้นหรอก เหตุที่เกิด ข่าวเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าสมมติไม่ไปกินข้าวด้วยกันแล้วอืม
เขาไปเห็นแล้วเขาถึงขนาดเป็นข่าวใหญ่โตว่ากินเอ้ยกินข้าวกันเนี่ยนึกออกไหม ย้ำจังเลยนะ ต้องถามอาจารย์ลักษณ์แล้วแหละว่าเหตุที่เกิดมันมาจากอะไร เอ อ พอหลังจากที่ทุกคนเนี่ยกดดันโบวี่มากๆ เออ ใช่นะเดี๋ยวไปถามเขาเยอะเลย

ในสุดท้ายโบวี่ก็ต้องออกมาเปิด
ว่าเรามีคนมาจีบเรา

เปิดหนุ่มคนนั้นด้วยคนนั้นเป็นใคร
ก็ก็ ก็เป็นก็เป็นคนที่คุยอยู่
คือเขาเขาไม่ได้เหมือนทำงานในวงการเต็มตัว

แต่เขาก็ มีแบบถ่ายโฆษณาอะไรอย่างงี้บ้าง อืม
นี่แหละว่านุ่มคนนี้เป็นตัวจริงหรือไม่
เราขอใช้ดวงจากพ่อหมอนะคะ
จะดูดวงไปว่าหนุ่มคนนี้ใช่ตัวจริงหรือไม่
ตายตายตายมาฟันกันกลางรายการอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ติดตามได้กับท็อกทะลุดาวช่วงหน้าค่ะ สักครู่ค่ะ

เป็นคนที่ทำดูเดียงสาแต่จริงแล้วไม่เดียงสา

ในดวงชะตามันได้สองบทบาท
ร้ายกับเซ็กซี่อันนี้ดัง

เรียบร้อยไม่น่าจะ รอด ตกกระป๋อง ตกกระป๋องเลย

แต่ว่าภาพลักษณ์ถ่ายเซ็กซี่มันขาด

หนูก็เลยตัดสินใจเลิกเลิกงานเซ็กซี่ดีกว่า